ต่ออีกคู่เป็นความหวานฉบับรีเทิร์นกันบ้างดีกว่านะคะ
โต้งข่าวไซส์นี่แหละก่อนหน้านี้เนี่ยเลิกรากันไปได้สองปีแล้ว
คราวนี้เหมือนกับความรักกับแก๊งฮิปพอปครั้งนี้จะกลับมา
สนุกสนานกันมากขึ้นนะแฟนคลับได้ตามกดไลค์ในไอจีกันเยอะเลยทีเดียว
เพราะว่าขยันลงรูปคู่หวานบางทีไม่ได้ลงรูปคู่
แต่ก็รู้ว่าไปกับใครไปถามปรางกัญญารันกันเลยค่ะ

เหมือนเดิมอะไรยังไม่เคยบอกเลยว่าเป็น ค่อย

นี่ลงรูปหนักมากเลยช่วงนี้
พอจะตอบได้บ้างไหมคะกับคุณโต้งเนี่ยค่ะ
ก็อย่างที่จริงไม่ต้องตอบแล้วนะ
คือพอลงรูปไปปุ๊บคนก็เดากันเองอะไรตอบตอบให้หมดเลยฟังเลย

เขาฮอตมากอย่างนี้กลัวสาวมาวุ่นวายไหมคะ?
ไม่เป็นไรเลยค่ะทุกวันนี้ก็ฮอตมากนะ
แบบสาวกรี๊ดมากได้ข่าวไม่เป็นไรดีใจด้วย

ในอินสตราแกรมนะ คือเขาเป็นศิลปินดังมาก

ตัวใหม่ตัวล่าสุดของเธอเห็นบอกว่า

แต่ว่าหลายคนสนใจเรื่องความรักมากกว่านั่นเองนะคะ